ไหนบอกจะพาฉันไปดูนวัตกรรมนวัตกรรมอะไรล่ะมันอยู่ไหนล่ะคะ
ฉันรอตั้งนานแล้ว เธอรีบเข้ามาเลยนะ
เพราะข้างในเนี่ยกว้างใหญ่มากฉันพูดเลย
ถ้ารีบมากต้องเจอนี่จ้า
ประตูสารพัดที่

ฉันถึงแล้ว ใช่ มาเร็วมาก นี่ เธอคือใครเนี่
ทำไมมีประตูสารพัดที่ด้วยอะ ฉันคือคนน่ารักฟูฟักมาจากโดราเอมอน
โอ้ยแต่ละ ใช่ จ้า หวานแหววสุดๆ เลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มก้าวเข้าสู่เมืองนวัตกรรมอัจฉริยะแล้วนะ
ต่อจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่นวัตกรรมเหรอ?
ถูกต้อง เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะก็คือวังจันทร์วาเลจังหวัดระยอง
ที่นี่เนี่ยนะ คือ Smart City หรือว่าเมืองนวัตกรรมอัจฉริยะ
ที่บอกว่ากว้างใหญ่เนี่ยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย
มีพื้นที่กว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ไร่
ซึ่งเขาแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันเธอ
มีโซนอะไรบ้างฉันอยากจะรู้ทุกโซนเลย
เธอต้องเรียนหนังสือบ้างฉันจะพาเธอไป
และที่สำคัญฉันจะบอกนะว่าที่นี่เนี่ย
เขากำลังจะเติบโตนะ ไปเป็นผู้นำนวัตกรรมระดับอาเซียนเลยเธอ
โอ้ my god ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว
ที่จะเจอทุกอย่างที่มันเป็นนวัตกรรมแบบระดับประเทศ
เราจะไปหาเขาด้วยนี่เลย

มันไม่ใช่นวัตกรรมอัจฉริยะของจริง

มีแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว
ที่หยุดรถประจำทางอัจฉริยะ
ตรงนี้มันอัจฉริยะยังไงมันก็แค่ป้ายรถเมล์ทั่วไปอะ

เวลาที่เธอจะเรียกรถบัสนะ ให้เธอกดปุ่มนี้

เฮ้ยนี่ไงนางกำลังบอกว่านางอะอยู่ตรงไหน

พระจ๋าเป็นที่ค้า

ถึงแล้วยายปิงปองตามฉันมา

เป็นยัง ไ ง มัน ใหญ่มันเวอร์ มากเลยแพ
และที่นี่นะคะก็คือโรงเรียนกำเนิดวิทย์

เป็นแหล่งบ่มเพาะนักวิทย์รุ่นใหม่
นักวิจัยแห่งอนาค ต โอ้ my god.
ฉันนัดกับว่าที่นักวิทย์ไว้แล้ว

ลงมาเลยจ้าที่รัก ขอต้อนรับนะคะน้องเอเน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับภัทรดลลิโรจนประ

ก็ได้ครับเป็นนักศึกษาโรงเรียนกำเนิด

ทับสองครับผมตอนนี้เป็นประธานนักเรียนอยู่วันนี้จะมา

สำหรับนักเรียนที่มีความถนัดด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
ซึ่งจะมุ่งเน้นการพัฒนาและสร้างนักวิจัย
ซึ่งจะไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาพัฒนาประเทศในอนาคตครับ

รุ่นพี่กันก่อนหน้านี้ก็ได้เข้ามหาวิทยาลัยในระดับ top ของประเทศ

แล้วตอนนี้ก็เริ่มจบกลับมาทำงานแล้วครับผม อ๋อ

พี่ๆเขาจบไปเขาไปเรียนกันแบบยิ่งใหญ่ระดับ โลก ใช่

ทำไมหนูถึงเลือกที่จะมาเรียนโรงเรียนนี้ เออ

มีหลักสูตรที่ออกแบบมาเฉพาะตัวบุคคลเลย

ทำให้โรงเรียนกำเนิดวิทย์มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การเรียนรู้

โอเคฮะ ตามมาค่ะ
ทางนี้เลยครับ ห้องเคมีของพวกเรา

วัสดีค่ะ How do you do How do you do

นักเรียน ห้าสิบสอง คนครูหนึ่งคน
ทำไมอะทำไมครูเยอะจังเลยอะคะ

อาจารย์ก็จะดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลย

เธอมันให้ความรู้สึกเหมือน ไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยอะเวอร์มากอะ

แล้วอุปกรณ์ก็คือดูเวอร์วังอลังการ
เห็นว่าเรียนเข้มงวดขนาดนี้เนี่ย

สารที่นี่อะ On the board is lectures about organic chemistry that

ขอตัวช่วยได้ไหม อะไรอะ

เราก็จะฟังทุกอย่างออกเหมือนคนที่เรียนที่นี่มาร้อยปี

ว้าว ว้าว

ทำไมห้องพวกเธอจริงจังขนาดนี้นี่คือห้องอะไรคะ
เป็นห้องที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ออกแบบชิป
ออกแบบโปรแกรมในการควบคุมสิ่งต่างๆ
ได้ต่อสายไฟได้ต่ออะไรแบบนี้ได้ลองทำจริงครับ
คือเข้าใจป้าว่าบางทีมันแผนการที่มันอยู่กับตัวหนังสือ
หรือการคิดคำนวณมาเป็น แผนงานอะมันไม่พอ เออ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
ที่เอามาลองทดลองเขียนโปรแกรมต่างๆ เขา ทำชงทำชิปหุ่นยนต์นะเธอ เด็กที่นี่ก็ไม่ธรรมดา ใช่ ครับ รอ
ให้น้องพาไปดูดีกว่าตรงนู้นคือมีอะไรบ้างไปดูมาว่า มีอะไรบ้างที่แบบได้รังสรรค์ที่เป็นโปรเจกต์อุ๊ยฉันเกือบจะเตะอันนี้คืออะไรจ๊ะ อันนี้คือหุ่นยนต์เคลื่อนที่แบบ

ทำเองหมดเลยครับผมโดยโดยมีครูคอยช่วยเหลือฮะ
เดี๋ยวก่อนนะแค่ตอนเด็กๆอะฉันจะต่อรถคามิยาคันหนึ่ง
ฉันตีรถคามิยาแตก
นี่ก็จะเดินหน้าแล้วเราก็สั่งหยุดได้

เฮ้ย ชีตะแคง

ล้อไม่ต้องขยับเลยแต่ว่าจะเป็นไอตัวดำๆเนี่ย
ที่คอยเคลื่อนที่แบบสี่ทิศทางได้เลยครับผม
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเธอมันเป็นส่วนหนึ่งนะ
เพราะจริงน้องเนี่ยมีโปรเจกต์อีกเยอะมากๆ
พี่รู้สึกว่าน้องๆอะเขามีความมุ่งมั่น

ผมมีความสนใจทางด้านวิชาชีววิทยา

น้องๆที่นี่เนี่ยดูเรียนหนักดูจริงจังกันมากเลยอะ
มีกิจกรรมผ่อนคลายอะไรบ้างไหมคะ

นี่ฉันจะบอกว่าที่นี่นี่นะ ห้องสมุดว้าวมากๆ
บรรยากาศน่าเรียนมากๆ และนอกจากห้องสมุดที่ว้าวแล้วเนี่ย
ที่นี่เขายังมีห้องดูหนังด้วยเธอ
น้องๆ สามารถมาใช้ห้องดูหนังแบบนี้ได้เวลาไหนบ้างคะ
มันจะมีคาบว่างคาบอะไรวันนี้ก็สามารถมาใช้ได้ได้ตลอดเวลาครับผม

เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำด้วย

อ่าก็อย่างที่เห็นไปมันก็จะมีหอพักสี่
หอครับผมเป็นหอชายสามหอ หอหญิงหนึ่งหอ
แล้วก็ในแต่ละหอจะมีห้องพักที่เป็นห้องติดแอร์เป็นห้องเดี่ยว
แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยทุกชั้นเลยนะครับ

ข้างล่างของหอจะมียามเฝ้าอีกทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

หนู หนู หนูเป็น อนาคตของชาติอะเนอะเขาก็ เฮ้ย เก๋ อะ

ที่นี่มีทุนการศึกษาให้เต็มจำนวนครับผม
เลยครับ เดี๋ยวนะเอเน
ที่นี่เนี่ยพวกเธอแบบไม่ต้องเสียเงินกันเลยเหรอ

อยู่ภายใต้มูลนิธิพลังสร้างสรรค์นวัตกรรม
โดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มปตทครับผม

พูดมาขนาดนี้เนี่ย

เธอเอาข้อสอบฉบับจริงมาเลยเหรอ?

เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราลองมาทำข้อสอบกันไหมล่ะ
ลองดูเลยว่าคนฉลาดอย่างฉันกับแอร์สอบได้คะแนนเท่าไหร่

คนทำพร้อมไม่พร้อมไม่รู้นะครับ แต่ว่าข้อสอบพร้อมแล้ว

เอา อุ้ยเริ่มได้เลยครับผม

ความจริงอะฉันแกล้งทำเป็นโง่ไปงั้นแหละ
ฉันคือตัวเต็งหนึ่งในเจ็ดสิบสองคนที่เนี่ย
ยายแอร์อย่าหวังว่าจะลอกฉันนะ

ก้าดินออกข้อสิทธิ์ก้าดิน

ครูคะลองดูหน่อยนะคะครู
ฉันเท่านั้นที่จะ ได้อยู่ที่นี่ ก็

ก่อนที่เราจะไปรู้กันว่าใครที่เหมาะสม

ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันนัดผู้เอาไว้
เธอจะได้รู้จักที่นี่มากยิ่งขึ้น
คุณจิน สวัสดีค่ะ

เชิญเ ลยบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสอุ้ยเซ็ตผม

ไม่ได้หล่อแค่วันนี้วันเดียวจ้ะหล่อทุกวันอยู่แล้ว
คุณจิ้นค่ะอยากรู้จักที่นี่มากยิ่งขึ้น
ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวระหว่างรอลุ้นว่าใครจะได้เป็นนักเรียนคนใหม่ของที่นี่นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขออาสาพาไปเยี่ยมชมรอบๆโครงการวังจันทร์วัลเล่ก่อน
ฝากพี่จิ้นด้วยนะคะ พาหนูไปหน่อยจ้า

วันนี้นะ ช่วยใส่ไฟดิสโก้ให้หน่อยจ้า เต้นเต้นเต้นเต้นเต้น ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม
นี่ที่เรากำลังจะผ่านกันข้างหน้าเรามันคืออะไรล่ะคะ
ที่นี่นะครับก็จะเป็นสถาบันวิทยาสิริเมธี
ที่นี่เนี่ยจะมีระดับการศึกษาระดับปโทและปเอก
ซึ่งสถาบันที่เนี่ยก็ผลิตงานวิจัยออกมามากมาย

ของผลงานวิจัยคุณภาพในทุกสาขาในปี
ยี่สิบเอ็ด โหยไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาสร้างระดับที่เป็นแบบว่าเด็กๆเยาวชน
แล้วก็มาสร้างระดับปโทปเอกตรงนี้ด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ที่เราจะนั่งกันตรงเนี้ยที่บอกว่าเรามีหลายอย่างอะ
มันมีอะไรบ้างหนูงงไปหมดแล้วแล้วมันจะเดินทางไปไหนกันบ้างตอนเนี้ย
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก จ้ะ
วังจันทร์วัลเล่เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทปตทจำกัดมหาชน
ร่วมกับสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ

โครงการนี้เราสร้างขึ้นมาครับเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ
แล้วก็นำนวัตกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นให้มันเป็น ทางธุรกิจให้ได้มากที่สุดนะครับ
แต่เป้าหมายสำคัญของโครงการวังจันทร์วัลเลย์นะครับ คือเราต้องการที่จะผลักดัน
และพัฒนาผู้ประกอบการไทยเปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจแห่งอนาคต
เพื่อเป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจ และเพิ่มคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้น
ด้วยนวัตกรรมนะครับ องค์ความรู้และเทคโนโลยีครับ
และทีนี้เนี่ยเรามาถึงอาคารที่เป็นหัวใจหลักของโครงการนี้แล้ว
Center ครับ ตึกนี้เนี่ยออกแบบเป็นแบบ Universal Design นะครับ เพื่อคนพิการด้วยแล้วอาคาร
จะมีเรื่องของมาตรฐานการอนุรักษ์พลังงานที่ดักฟ้านะครับ

หัวใจศูนย์ปฏิบัติการของที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย

อะ ฟังนะ อันนี้คือห้องประชุมทั่วไป
อยากจะให้เห็นเรื่องของในส่วนของระบบปฏิบัติการของเมืองนะครับ ค่ะ

อุ้ยเหมือนแบบว่าเป็นแบบห้องสายลับอะเธอ
มองจากตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นทั้งเมืองเลยนะ
จะเห็นว่าระบบปฏิบัติการของเมืองนะครับ

ระบบนี้ก็จะเห็นภาพรวมของทั้งโครงการเลย
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินผิดปกตินะครับ ระบบมีปัญหาหรือว่ามีการแจ้งเหตุอะไรก็ตามเนี่ย
ก็จะมี alarm ขึ้นมาที่หน้าจอตัวนี้
ฉันสามารถลงไปดูข้างล่างได้เลยไหมใกล้ๆแบบว่าฉันจะควบคุมเธอเองอย่างนี้ได้ ปะ เออ ได้ไหม เออ
นะครับ แต่ว่าเรา เนี่ยดึงระบบบางส่วนขึ้นมาชมบนห้องได้ครับ อ่า

จะเห็นนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเห็นระบบทุกระบบในเมืองได้ทั้งหมดจากที่นี่เลยนะครับ
ก็จะเห็นว่าที่ตัวถังขยะเองเนี่ยมันจะมีเหมือนตัวเลเวลหรือว่าระดับ
จะจะเห็นว่าระดับของถังขยะเนี่ยปริมาณขยะมันมีมากน้อยแค่ไหน
ถ้ามันสูงตามที่เราตั้งค่าไว้ครับรถขยะเนี่ยก็จะวิ่งไปเพื่อไปเก็บ
ที่เราออกแบบไว้แบบนี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องวิ่งรถขยะรอบโครงการทั้ง สามพัน กว่าไร่ทุกวัน
ใช่ครับ ก็ที่นี่เนี่ยสามารถเห็นได้หมดทุกตัวที่มีอยู่ในโครงการ เลยนะครับ อุ้ย
เธอ เออจริง ว้ายฉันทำอะไรลงไปก็เห็นหมดนะสิ
เห็นหมดเลยครับ คือที่เนี่ยเห็นเห็นเป็นแบบนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่ได้ดู real time
สมมุติว่าเราอยากรู้ว่ามีรถคันสีแดงเข้ามาในโครงการเราช่วงเวลาไหนบ้างกี่คัน
เราก็สามารถดึงหน้าจอตรงนั้นขึ้นมาได้เลย
คือไม่ใช่ว่าแบบต้องมานั่งค้นหาข้อมูลกันแค่ บอกว่ไม่ต้องไม่ ต้องไม่ต้อง ครับ
ตัวกล้องเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูข้อมูลได้ง่ายขึ้น
พี่จินอยากดูมุมอื่นอีกอะอยากดูทุกมุมเลยเจ็ด ร้อยห้าสิบตั่ ว ใช
ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวไงเนี่ย นอกจากกล้องเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ครับ ได้เลยค่ะไปเลยสวยมาก ว้าว สวย มากเธอมันสดชื่นนะ
อาคารที่เนี่ยครับก็จะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา เลยนะครับ ค่ะ
โครงการวังจันทร์วัลเล่นะครับยังคงจัดสรรพื้นที่สีเขียวไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเลยทีเดียว ค่ะ
โครงการเราเนี่ยนอกจากจะมุ่งเน้นในการพัฒนานวัตกรรมแล้วนะครับ
เรายังเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนพื้นที่โดยรอบนะครับ
เราอยากให้ความเป็นอยู่แล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยดีขึ้น
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ
นอกจากนี้เรายังมีเอ่อศูนย์การเรียนรู้ป่าวังจันทร์ที่เราเห็นในภาพนี้หรือว่าข้างหลังนี้นะครับผม
โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทครับผม
และคนนอกก็สามารถเข้ามาดูกิจกรรมทางด้านนี้ได้ด้วยครับผม
เป็นพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ไร่ ทุ่มเทให้กับการ อ่าเรียนรู้ครับ

เพราะว่าฉัน จะต้องมาสอบเข้าที่นี่ให้ได้ เออ

ใจเย็นๆก่อนครับอ่าเรามาประกาศผลสอบกันก่อนแล้ว
โอเคบอกเป็นคะ แนนหรือบอกอะไรดีอะกัน โอเ ค

หลังจากการตรวจข้อสอบของคณะกรรมการ
เล็งเห็นถึงความพยายามและความตั้งใจของพี่ทั้งสองคน
เอาไว้โอกาสหน้าเพราะว่าตอนนี้พี่สองคนยังไม่ได้ผ่านครับผม

เหรอคะ เราตรวจพบการทุจริตในระหว่างการสอบนิดหน่อย

แต่ไม่เป็นไรนานๆทีเรามาที่นี่แล้วก็ซึมซับบรรยากาศที่ดีก็ได้

นักวิทย์รุ่นใหม่ นักวิจัยแห่งอนา

เสือ Time Machine
ไปกันเลยทุกคนกลับบ้านกันเถอะ เธอลอยกลับบ้าน
เหรอ ตามมาเลยจ้า

ไปกันเลย บึ้นบึ้นบึ้นบึ้น ไป ยายผี
มันไม่ขึ้นน่ะ มึงมันหนักเกิ